ค่ะแหมไหนๆจะเปิดตัวทั้งทีก็ให้มันเปรี้ยงปร้างกันไปเลยนะคุณผู้ชมค่ะเหมือนคนนี้เลยพี่เวียร์ ศุกลวัฒน์นั่นเองออกงานอีเวนต์ติดๆไปเลย จ้าสองวัน แล้วพี่ๆนักข่าวอย่างพวกเราเราเนี่ยมีคำถามมากมายอยากจะให้เฮียเวียเนี่ยออกมาเปิดใจออกมาคุยกัน หน่อยอยากฟังนะ คือเมื่อวานนี้ค่ะพี่เวียนะคะออก งานอีเวนต์อีกครั้งกองทัพสื่อคุณขาไปกันเต็ค่ะอื ม หล่อทุก วันจริง โอ้โ ฮค่ะค่ะเออมเลยนะคะ พร้อมกับขอแซวเฮียนิดนึงนะบอกว่าเอ๊ะ วาเลนไทน์ที่จะ ถึงนี้เฮียก็ไม่เหงาแล้วสิคะพี่เวีย ก็เลยตอบเออนี่งานวัน แรกเออ
กลับมาด้วยสีหน้าแบบชิลเป็นกันเองคุณผู้ชม
เสียงนิ่มเลยบอกว่าปกติเนี่ยทุกวันก็เป็นวันที่ดีอยู่แล้ว
แล้วพี่เวียก็ทำให้ทุกวันมันมีความสุข
ก็เลยไม่ได้ต้องมาเจาะจงว่าวันไหนคือวันพิเศษ
ส่วนเรื่องหัวใจเนี่ยเขาบอกว่าก็ยังเป็นสีชมพูนะ
เพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้ป่วยค่ะ
ปกติ ทุกวันก็เป็นวันที่ดีอยู่แล้ว
เราไม่ได้เจาะจงว่าวันสำคัญมีอะไรบ้าง
ซึ่งเราก็จะพยายามแบบทำให้ทุกวันที่เราแบบว่ายังมีชีวิต ก็เต็มที่
อะไรอย่างนี้เราก็อยากจะมีความสุขอยากจะมอบความสุข
อยากจะส่งต่อความสุขเราก็เลยรู้สึกว่าเราเราไม่ค่อยเครียด

ใช่ครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบว่า
คือเราไม่ได้ทำอะไรผิดเนอะไม่ต้องทำอะไรหลบซ่อนเลย
พร้อมที่จะให้คนเข้ามาพูดคุยกับเรา
เพราะว่าเราคือคนของประชาชน
แต่ว่ากับบางคนเราก็ควรจะให้พื้นที่ส่วนตัว
เพราะว่าจริงเขาอาจจะงงไม่รู้ว่าสังคมพวกเราเป็นแบบไหน
เราก็ควรจะให้เกียรติซึ่งกันและกัน

หัวใจสีชมพูดีครับ
ครับผม ใช่ ยังยังไม่ได้ป่วย
ก็ตอบชัดเจนคุณผู้ชมส่วนเรื่องการหาคำจำกัดความของสถานะไม่

บางเรื่องนี้นะคะก็ต้องให้เคารพสิทธิ์กันและกันด้วย
แต่ว่าที่แน่หัวใจเป็นสีอะไรคะ?
สีชมพูค่ะโดยเฉพาะเขาแบบแหมกำลัง เป็นปกติ
เขาบอกเขายังไม่ได้ป่วยไงก็สีชมพูไง
แต่ที่สำคัญดิฉันว่าเหม่อลอยมากเมื่อสักครู่ดูแค่ตาพี่เวียก็รู้ว่าแบบหวานเยอะมาก
มันซึ้งอย่างนี้เหรอ คนเขามีความสุขไงคุณ